ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ระยองอันนี้ภัยผู้หญิงที่อยู่คนเดียว
โดยเฉพาะในตอนกลางคืนเลยค่ะเกิดขึ้นกับสัตวแพทย์หญิงคนหนึ่งนะคะ
อยู่ในบ้านแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถือโซ่เข้ามาค่ะ
โอ้โหท่าทางไม่น่าไว้วางใจแล้วก็มาทำลายกล้องวงจรปิดในบ้านของเธอค่ะ
หมอเย็บแผลเลย เรากัดขาหน้า เรารู้สึกว่าบางคนชอบหมาบางคนชอบแมวบางคนชอบหมี
คุณผู้ชมลองนึกดูนะถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราอยู่บ้านนี้คนเดียวอะค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราเห็นภาพนี้จากกล้องวงจรปิด
เราจะรู้สึกยังไงโอ้โหคือมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมากเลยทีเดียวนะคะ
คุณหมอเนี่ยคือพอได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งเกิดจากการที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเอาโซ่ไปฟาดกับกล้องวงจรปิด
ก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดดูค่ะ ภาพที่เห็นนี่ตกใจกลัวเลยค่ะ อ่า
เพราะว่าเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้บุกเข้ามาในบ้าน
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในคืนวันนั้นนะคะ
แล้วคุณหมอก็ย้อนกลับไปดูอีกก็พบว่าจริงแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยบุกเข้ามานะคะตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้วนะคะเที่ยง
เข้ามาแล้วก็มานอนเนี่ยค่ะนอนพึ่มพำอยู่หน้าคลินิก
ประมาณว่ามีแผลที่ขาให้คุณหมอช่วยเย็บแผลให้ที
ดึกดื่นนะคะ มาแบบมาทรงนี้นะจะให้หมอเย็บแผล
นอนหน้าคลินิกแบบนี้โอ้โหเป็นใครใครก็กลัวแล้วเราอยู่คนเดียวนะคะเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นก็กลัวมากเลยก็รีบกดหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจ
ไม่มีคนรับสายก็กลัวไปหมดเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้คุณหมอดูจากกล้องวงจรปิด
เห็นเขาเนี่ยเดินรอบคลินิกเลยค่ะเอาหน้ามาแนบกับประตูที่มันเป็นกระจกอะค่ะ

ส่องดูว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า
คุณหมอบอกทิ้งรอยจูบเอาไว้ตรงกระจกด้วย

คุณหมอเนี่ยบอกว่ากลัวมากถึงขั้นต้องไป

แล้วพยายามโทรหาทุกคนที่นึกออกนะคะ

เพื่อนก็เลยรีบส่งเบอร์ตำรวจที่อยู่ใกล้มาให้

ตำรวจรับสาย ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะจนถึงตีห้าตำรวจรับสายตีห้าบอกเดี๋ยวประสานงานให้แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู ครับ
แต่คุณหมอไม่ไหวแล้วค่ะนะคะสุดท้ายเนี่ยโทรหาพ่อค่ะ
พ่ออายุหกสิบสี่ปีอยู่ไกลกว่าสถานีตำรวจประมาณยี่สิบกิโลปรากฏพ่อมาถึงก่อน นะ ครับ
คนร้ายเนี่ยตอนที่พ่อมานี่รุ่งสางแล้วนะคะไปหลบอยู่ใต้โต๊ะกินข้าว
พ่อเนี่ยถือมีดไล่คนร้ายออกไปได้ในที่สุดค่ะ
โอ้โหตั้งแต่เที่ยงคืนคุณผู้ชมค่ะ ครับ
แล้วพ่อเป็นฮีโร่จริงสุดท้ายพ่อมาเนี่ยก็ไล่คนร้ายออกไป
แต่คุณผู้ชมดูท่าทีคนคนก่อเหตุสิคะเขาก็ยังชิวเดินออกไปชิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่หกชั่วโมงที่อยู่ในอาณาเขตรั้วบ้านเนี่ย
โอ้เจ้าของบ้านใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วค่ะเพราะอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงด้วยค่ะครับ
หลังจากนั้นตำรวจมานะคะตำรวจสายตรวจสองนายขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีคนไปร้องเรียนเยอะเลยเคยจับไปหลายทีแล้วก็ต้องปล่อยออกมา
เพราะว่าเป็นคนสติไม่ดีนะคะอ่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่ที่เกิดเหตุค่ะ
ตรงนี้เป็นคลินิกรักษาสัตว์อยู่ในชุมชนบางจากที่ระยองนะคะ
คุณวาลิกานะคะหรือว่าคุณหมอเฟิร์นซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
เพิ่งเปิดคลินิกเมื่อเดือนเมษายนนี้เองเนี่ยแล้วก็ทำให้ดูบอกเนี่ยมันหลบอยู่ตรงนี้
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอเจอเหตุการณ์แบบนี้
มาตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนกลัวมากเลยไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าพ่อไม่มาช่วยนะคะ
ว่าระหว่างที่เขามาทำร้ายกล้องคือตอนนั้นเราพยายามโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหานู่นนี่นั่น
คือโทรไม่ติด ที่เขามาแอบส่องตามกระจกตามอะไรเราพยายามโทรแล้วตอนนั้น ใช่
แล้วที่บอกว่าคุณพ่อมาไล่คนบ้าออกไปเนี่ยมาหลังจากที่ตำรวจมาก่อนหรือคุณพ่อมาก่อน
ก่อนค่ะ มาก่อนใช่ คุณพ่อมาก่อน คือไล่ออกไปแล้วตำรวจถึงมา
ไล่ออกไปพักหนึ่งนะคะตำรวจก็ถึงขับรถเข้ามาคือถ้าเข้ามาตายแน่นอนแล้วกลัวมากค่ะ
โอ้โหนี่เหตุการณ์นี้นะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ เบอร์ฉุกเฉินคงต้องมีมากกว่าหนึ่งเบอร์ อื
ชนิดที่แบบว่ากดแล้วไปเลยแบบนี้นะคะคุณพิคุณภูลพิภพอายุยี่สิบเก้าปีพาผู้สื่อข่าว
ไปดูบ้านของผู้ชายคนนี้ค่ะซึ่งปลูกเป็นเพลิงพักอยู่ในที่รกร้าง
ไปถึงบ้านเลยนะคะพาผู้สื่อข่าวไปแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมออกมาเนี่ยบ้านเขา
แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้สติไม่ค่อยดีอยู่แถวนี้มานานแล้วแหละ
แล้วก็ลักขโมยของชาวบ้านประจำก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะแจ้งตำรวจมาจับ
ตำรวจจับไปก็ปล่อยออกมานะคะจนกระทั่งเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุการณ์นี้
คลินิกของคุณหมอเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ตำรวจเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
เอาแบบว่าพาผู้ชายคนนี้ส่งตัวไปบำบัดรักษาตามขั้นตอนเลย
เพราะว่าเขาป่วยเขาไม่สบายนะคะ